บางทีบางอย่างเราจะพูดอะไรมันก็ต้องแบบคำนึงถึงใจคนอื่นเขาด้วย

พูดอะไรเราก็ต้องนึกถึงใจเขาใจเรา

ค่ะบางทีพูดกับสัตว์เองนะคุณชนะ
คุณเองก็ต้องคำนึงถึงใจมันด้วยว่ามันจะรู้สึกยังไง

ดู เล่นด้วยกันไม่ถึงนาที

ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันละขนทอง

โดดต่อย ต่อยเลยต่อย โอ้ดูสิดูน้องงอนไง
มนุษย์อย่างเราก็ไปพูดให้มันสะเทือนใจ

คือมันมีแต่แบบมาคลอเคลียร์มาเล่นด้วย
แต่คราวนี้น้องงอนไงพวกเราเนี่ยบางทีพูดอะไรหยอกมัน
มันกำลังอยู่ในสภาวะจิตใจอ่อนแอ
วก็มีหัวใจใช่ไหมคุณชนะ

บางทีเจอมันเนี่ยโอ้โหมันน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวนี้

กระโดดต่อยคุณเต็มหลัง